แหวกเต้าค่ะคราวนี้ไม่ได้แบบว่าแต่งตัวแหวกจากใครนะ
เขาบอกว่าแหวกมาปุ๊บเนี่ยเลเวลค่าตรงค่าตัวการงานเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นเลย
สาวชมพู่ก่อนบ่ายนั่นเองค่ะ
ทีแรกพูดถึงพี่ชมพู่ดิฉันก็คิดว่าเออคุณชมพู่อารยาหรือเปล่านะ

นี่แหละเป็นตลกคนสวยค่ะชมพู่ก่อนบ่ายนะคะ
ล่าสุดไปเที่ยวมอลดีฟกับหวานใจนอกวงการมาใช่ไหมคุณ
ก็อย่างที่หลายคนได้เห็นเนาะว่าทะเลก็เดือดอยู่เหมือนกัน
ก็เลยจัดเต็มค้นบิกินี่ไปให้แฟนหนุ่มถ่ายรูปแฟชั่นเซ็ตขนาดย่อมนะ
อันนี้ถ่ายเล่นกันเองนะไม่ได้ถ่ายนิตยสารค่ะ
หลังจากที่เธอบินกลับมาจากทริปนี้นะคะก็มาโชว์ตัวต่อในงานอีเวนต์ค่ะ
ด้วยการเดินแบบชุดชั้นในโอ้โห
กล้ารับงานแบบเซ็กซี่มากขึ้นนะคะ
งานนี้ค่ะสาวชมพู่ก็ไม่ทำให้ผิดหวังค่ะ
งัดอึมสู้กล้องขึ้นมาเช่นเคยนะฮะ
เธอก็ยอมรับเลยนะคะว่าตั้งแต่ไปอัพไซต์อะไรมานี้นะจ๊ะ
งานในวงการก็เปลี่ยนแปลงไปอัพเลเวลด้วยเช่นกัน
โดยเฉพาะงานถ่ายเซ็กซี่หวือหวามีมาแบบตอนนี้ตลอดตลอดไม่ขาด
สายค่ะเรียกได้ว่าแหวกเต้ารับทรัพย์ของจริงจ้า
ถ้าความเป็นจริงไม่ได้เดือดเลยค่ะ
ภาพออกมาดูเหมือนเดือดค่ะถ่ายรูปแป๊บนึงแล้วก็นอนแล้ว
ไปทะเลอะเนอะถ้าเดินตลาดก็ไม่ใส่หรอก

ออกไปคนเยอะด้วยแหละที่นั่นน่ะพอออกไปเดี๋ยวมันโป๊เกินเดี๋ยวเขาก็จะด่าเอา
เขาก็พูดตั้งแต่ก่อนหน้านั้นอยู่แล้วเขาบอกว่าเชื่อดิเดี๋ยวก็ต้องมีงานใหม่แปลกเข้ามา
เพราะว่าหนูไม่เคยแบบทำภาพแปลกแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็จริง
ดูยังบอกเลยว่ากลายเป็นที่เราทำกลายเป็นเราปรับโงเห้งจนเราดีขึ้น
เรามีงานใหม่เข้ามาเยอะเรามีโฆษณาเข้ามา
ซึ่งแบบปีนี้กลายเป็นปีแบบเออทำงานไม่หยุดเลยเยอะขึ้น
ไปถ่ายแบบมาป่ะคะ มี
มีเข้ามาแต่บอกเราบอกเขาว่าพักก่อน พักนมแป๊บนึง
เราว่าคนเห็นบ่อยแล้วเบื่อเดี๋ยวจะกลายเป็นคำชมจะโดนด่าซะ
ถือว่าตัดสินใจถูกค่ะก็อย่างที่บอกรู้งี้ทำตั้งนานแล้ว
กลัวเจ็บอยู่ได้
นี่ขนาดเปลี่ยนลุคมาเป็นสาวเซ็กซี่แล้วก็ยังไม่ทิ้งความฮาอยู่นะคะ

นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมดิฉันเคยสัมภาษณ์บอกด้วยนะที่ส่วนหนึ่ง
ที่อยากทำเพราะว่าอะไรเพิ่มความมั่นใจนั่นเองนะคุณผู้ชม
แต่ว่าแบบนี้นะดิฉันขอไปทำบ้างดีกว่า

ของเราสองคนเนี่ยต้องทำตั้งแต่หัวจะหลดเท้า

เดี๋ยวไปนับตังค์แป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชม